ติดสิติดสิ
โหยป้าเสียงดังแต่เช้าเลยเป็นอะไรปะคะเนี่ย
หมดกัน ความอัจฉริยะที่สะสมมา
เช้าเนี่ย เราต้องกินไข่ดิบจริงๆเหรอเนี่ย
วาล์วยังไม่เปิดแล้วไฟมันจะติดได้ยังไง
ลูกพูดว่าไฟติดได้ยังไงเหรอ

ในรูปของพลังงานความร้อนและพลังงานแสงสว่าง

ติดขึ้น จากนั้นโมเลกุลของเชื้อเพลิงที่มีขนาดใหญ่

อะ เอ้าก็พ่อบอกว่ามันเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่
ถ้าแชร์ต่อก็เข้าข่ายหลอกลวงอะดิ

เกิดจากการทับถมกันของซากพืชซากสัตว์
มาเป็นเวลานานหลายร้อยล้านปี
แล้วก็แปรสภาพกลายเป็นปิโตรเลียม

ยังยังยังไม่หมด

ก็เอามาจากอ่าวไทยไง

สิบสามเปอร์เซ็นต์ และอีก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์

คือก๊าซธรรมชาติที่มีก๊าซมีเทนมากกว่า เก้าสิบเปอร์

สะดวกต่อการขนส่งไกลๆข้ามประเทศ

ต้องนำไปผ่านกระบวนการเพิ่มอุณหภูมิ
เพื่อให้กลับไปสู่สถานะก๊าซอีกครั้ง

ก็จะถูกส่งผ่านท่อส่งก๊าซไปยังผู้ใช้ต่อไป

ความต้องการใช้ก๊าซธรรมชาติในประเทศมากขึ้นเรื่อยๆ
สวนทางกับปริมาณก๊าซที่เราผลิตใช้ได้เอง

ก็มีนโยบายการเปิดเสรีธุรกิจก๊าซธรรมชาติ

ได้จากการแยกน้ำมันดิบในโรงกลั่นน้ำมัน

ประมาณถึง สามพัน ปอนด์ต่อตารางนิ้ว
เก็บไว้ในถังที่มีความแข็งแรงเป็นพิเศษค่ะ

เกิดการเผาไหม้สมบูรณ์มลพิษต่ำ

วงเล็ก ได้ ท่านถูกต้องนะครับ

เออแล้วว่าแต่ใช้การ์ดกันทุกวันแบบเนี้ย
ถ้าวันหนึ่งก๊าซธรรมชาติในประเทศเราหมด

แต่เราต้องรู้จักใช้ประหยัดประหยัดไง

ทำให้ประเทศไทยของเราต้องนำเข้ามากขึ้น

และทางรัฐบาลก็มีนโยบายส่งเสริมการแข่งขัน

ที่จะมีปริมาณมากนั่นเอง
ฟังอย่างนี้ใครก็เข้าใจ

เฮ้ยพูดถึงเรื่องการ์ดแล้วเหมือนได้กลิ่นเลยอะ

เฮ้ย

ดูสิให้หมดเลยอะ